วันนี้วันมหาสงกรานแล้วก็ถือว่าเป็นวันเปลี่ยนดวงด้วยนะ

เพราะว่าหมอช้างก็แนะทั้งเคล็ดลับการเสริมดวง
ว่าถ้าเกิดอยากเสริมดวงเรื่องนี้ต้องไปทำบุญที่ไหนยังไง

โดยหมอช้างหรือนายทศพรศรีตุลาก็บอกบอกว่าวันนี้ สิบสี่ เมษายนเนี่ย

นอกจากเปลี่ยนปีแล้วนะยังเปลี่ยนดวงด้วย
เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีตุลพอดี
อันนี้ถือว่าเป็นเริกดีนะคะสำหรับการทำบุญขึ้นปีใหม่ไทย
มาดูสถานที่มงคลกันบ้างค่ะเหมาะกับการไปทำบุญช่วงสงกรานมากที่สุด
ก็คือวัดพระแก้ววัดคู่บ้านคู่เมือง
คือให้ขอพรกับพระแก้วมรกฏเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
ส่วนใครบอกว่าอยากเน้นเรื่องของการทำธุรกิจอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย
ต้องไปขอพรที่ศาลหลักเมืองอยู่ใกล้กันกับวัดพระแก้วเลยนะคะ
ส่วนใครตอนนี้บอกว่าทุกข์ใจเหลือเกิน
มีคดีอยู่ถูกหลอกถูกโกง
อันนี้จะต้องไปขอพรกับศาลเทพเจ้ากวนอูตรงคลองสารริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ

ถ้าเจ็บป่วยต้องไปทำบุญเกี่ยวกับการแพทย์แล้วก็โรงพยาบาล
หรือว่าจะไปบริจาคที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้
เพื่อที่จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ

เรื่องเงินบ้างไหม อยากเสริมเรื่องเงินให้เงินเข้ากระเป๋าแบบตุงๆดีค่ะ

ไปทำบุญบริจาคอุปกรณ์พวกเครื่องครัวช้อนจานชามให้กับวัด
อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ส่วนราศีที่อาจจะต้องทำบุญหนักหน่อย
แล้วก็ต้องสะดอกเคราะห์เพิ่มเติมมาฟังกันละกัน
มีสองราศีคือเมถุนกับราศีธนู
เพราะว่าตามดวงแล้วมีเกณฑ์จะเจออุบัติเหตุหนัก
แล้วก็จะเจ็บป่วยร้ายแรงจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
ดังนั้นหมอช้างแนะนำว่าให้ไปทำบุญกับโรงพยาบาล
จะได้เป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบา
แล้วก็บางทีเขาบอกว่าควรจะไปบริจักษ์เลือดไง
เหมือนกับเอาเลือดออกจากร่างกายเราจะได้ไม่เป็นอะไรหนักนะคะ ค่ะ
ช่วงสงกรานนี้ไปบริจาคเลือดกันได้นะ
สภากาชาติไทยเขายังเปิดให้บริจาคกันอยู่นะ
หลายท่านแต่งชุดไทยเข้าไปบริจาคกันเลย
ถูกต้องเพราะว่าช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
แล้วความต้องการในการใช้เลือดก็มีมากนะคะ
คุณเดินเข้าไปเลยที่โรงพยาบาลจุฬา
ส่วนประชาชนส่วนใหญ่ที่ไปขอพรในวันปีใหม่ไทยอันดับต้น

เขาบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง

แล้วก็ขอให้การทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ

หรือเศรษฐกิจส่วนครอบครัว

อยากให้อาชีพการงานราบรื่น และนอกจากนี้เนี่ยนะคะหมอช้างก็ยังบอกอีกด้วยบอกว่าดวงชะตาราศี
วันที่ สิบสี่ เมษายนจะมีการเปลี่ยนแปลง สาม เดือน

รวมถึงเป็นราศีที่เป็นดาวรุ่ง

เขาแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มคุณผู้ชม

กลุ่มที่สองดวงร่ำรวยมาก

กลุ่มที่สี่ดวงแย่ต้องระวัง

คือราศีเมษกับราศีตุล

สละโสดงานดีผู้ใหญ่เมตตา

ดวงงานดีมีความสำเร็จครับท่าน

กลุ่มที่สองราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวย

ร่ำรวยสี่ราศีที่อยู่หน้าจอตอนนี้เลย

หมอช้างบอกเป็นกลุ่มราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวยมาก

ราศีมีนเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องโชคลาภ

ราศีกันเนี่ยการค้าขายออนไลน์ดีมากคุณ

ส่วนราศีกรกฎการเงินดี
แต่สุขภาพอาจจะมีต้องระวังบ้างนิดหน่อย
อย่าทำงานหนักอย่าเก็บเงินเยอะ
ดูแลสุขภาพไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง
ใช่ค่ะ ส่วนพิจิกก็การค้าขายดีแล้วก็มีโอกาสใหม่ ๆ เข้ามานะคะ
มาดูดวงกลางกันบ้างดีกว่าไม่ดีไม่แย่
พอโอเค สี่ ราศีนะคะ ราศีสิงห์ราศีเมถุน ราศีธนู แล้วก็ราศีกุมนะคะ
ดวงกลางเขาบอกราศีสิงศ์ความรักดีคู่อายุเยอะ
ราศีเมทุนระวังเรื่องของคดีการฟ้องร้องถูกโกงนะฮะ
ราศีธนูเขาบอกเงินดีงานเยอะแต่สุขภาพน่าห่วงเห็นไหมกลางไหม
เงินดีงานดีแต่สุขภาพยังไม่ค่อยดี
ราศีกุมนะฮะมีความก้าวหน้าแต่ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุและการผ่าตัด
ใช่ ก็เนี่ยแหละจะต้องระมัดระวัง

ส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มดวงแย่จะต้องระวัง

ครับราศีพฤศพนะฮะเขาบอกราศีพฤศพเนี่ย
งานบุกเบิกจะมีอุปสรรค
งานใหม่ที่ต้องเริ่มอาจจะมีปัญหาเนอะ
ราศีกรกฎระวังถูกใส่ร้ายระวังเรื่องของคดีความ
ส่วนราศีมังกรก็ระวังถูกใส่ร้ายระวังการเสียชื่อเสียง
แต่ไม่เป็นไรถ้าท่านอยู่กลุ่มสี่ดวงแย่ต้องระวัง
นี่คือแค่คำเตือนให้ท่านไม่ประมาทในชีวิตเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะแล้วก็เมื่อกี้หมอช้างก็แนะนำแล้วไง
ควรจะไปเสริมดวงที่ไหนทำอย่างไร
คือพอเรารู้แบบนี้แล้วอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งจิต
ตกแล้วบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวดวงฉันจะแย่ฉันไม่อยากทำอะไร
จริงแล้วพอเรารู้เราจะได้เพิ่มความระมัดระวังให้กับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วย
ไปทำบุญกันเยอะนะฮะครับ